ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลนะครับ
เป็นวิวาทะบนท้องถนน ระหว่างกู้ภัยกับชาวบ้าน
รถกู้ภัยเนี่ยย้อนสอนจะไปรับคนป่วยแล้วไปเจอรถที่กำลังเลี้ยวเข้าปั๊ม

โอ้ย
เฮ้ย

แม่อะไรวะ แจ้งบ้ามึงไอ้คนจะเข้าปั๊ม ไอ้เห็นไฟเลี้ยว
จะเข้าปั๊มครับ จะเข้าปั๊มแล้วคุณเห็นไฟแล้วไหม
อ้าว ตามนี้เลย

โอ้โหอันนี้กล้องหน้ารถของคันที่เขาจะเข้าปั๊มใช่ไหม

แต่เขาบอกเขาก็จะไปรับคนป่วย

โอ้โหแถวลาดพร้าววังหินนะฮะในกรุงเทพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้
เจ้าของคลิปรถเก๋งนะ

รถฉุกเฉินกู้ภัยของร่วมกระตันยูก็
ขับสวนเลนมา มาปะกันอยู่ตรงนี้นี่ ค่ะ
เจ้าของคลิปเลยตะโกนบอกจะเข้าปั๊ม

เลยต้องเบี่ยงขวาออกแล้วเลี้ยวตบซ้ายเข้าปั๊ม

มีกล้องวงจรปิดในปั๊มครับ
เห็นขณะเจ้าของคลิปเนี่ยขับรถมาจอดในปั๊มแล้ว
แล้วเดินไปหากู้ภัยซึ่งสวมเสื้อยืดสีดำ

นั่นน่ะสิ นี่อันนี้อันนี้รถ

แล้วกู้ภัยก็ไม่รับคนเจ็บแล้วเหรอ?
ก็อาจจะเติมแต่ว่าจอดก่อน
อยากจะมาเคลียร์กับกู้ภัยก่อนมั้ง นี่ฮะ กู้ภัยก็ รออยู่ข้างหน้า อ๋อค่ะอ่า

คนขับรถเก่งสีดำผู้ชายก็พยายามมาดึงอยู่ตรงนี้เนี่ย
ฝ่ายชายพยายามแบบว่าผู้หญิงดูโกรธอะ
ฝ่ายชายก็พยายามแบบใจเย็นใจเย็น

คือภายหลังเจ้าของคลิปเข้าไปแจ้งความที่สอนอโชคชัยนะฮะ

ปั๊มตรงนี้ก็แถวรัฐพร้าววังหิน

ไกลเกลี่ยมาพูดคุยกันแล้วนะครับ

ฝั่งของกู้ภัยคนเสื้อยืดสีดำ

สามสิบห้าเป็นคนขับรถกู้ภัยวันนั้น
มากับ กรรมการอาสาร่วมกระตันยู

คือนัทพงศ์เนี่ยบอกว่าวันนั้นเขาขับรถตัดเลน

ซึ่งอยู่ที่ริมถนนลาดพร้าว

จากประสบการณ์การทำงานของเขา

ว่ายังไงเนี่ยต้องนึกถึงคนเจ็บ

แล้วเขาเปิดสัญญาณไฟขอทางมาตลอดอยู่แล้ว ถามว่าทำไมต้องมาแบบนี้
นัทธพงศ์บอกก็คนเจ็บเขานอนอยู่กลางถนนเดินกระเพกอยู่ข้างทาง
เขาจำเป็นต้องมาตรงนี้เพื่อมารับคนเจ็บ
เพราะสามารถเอาคนเจ็บขึ้นรถได้อย่างทันทีรถคันอื่นชะลอให้หมด
เว้นช่องให้หมดนะ เพื่อให้เขาผ่านไปถึงตรงนั้น ค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในคลิปก็มี นะ
เขาก็พยายามช่วยเหลือกันหมดซึ่งคุณนัทพงศ์บอกว่า
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมรถเก่งคู่กรณีต้องโมโหอะไรขนาดนั้น
ก็เบี่ยงขวาแล้วก็เข้าปั๊มได้นี่ อืม
เข้าไปจอดในปั๊มแล้วเนี่ยยังถึงขั้นเดินกลับมาด่ายาบคายอีก ค่ะ
เขาบอกเขาเสียใจมากพอมีคลิปเผยแพร่ออกไป
กลายเป็นว่าฝ่ายเขาเป็นฝ่ายถูกด่าทอประนามเสียหายด่าถึงครอบครัว
หน้าที่การงาน เออ
โดยไม่ฟังข้อเท็จจริงจากฝ่ายเขาเลย

ใช่ไหมครับ คือพี่คิดว่าเขาไม่พอใจในเรื่องอะไรคะ
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับเขาบอกว่าเขาไม่เห็นคนเจ็บ
คุณบอกว่าคุณไม่เห็นคนเจ็บแล้วทำไมคุณไม่เดินลงมาถามผมล่ะ
พอคุณเห็นคนเจ็บปุ๊บคุณก็ขึ้นรถหนีแล้วก็ด่าด่าผม
แต่เจตนาของผมอะ ผมไม่ได้ไปขี่รถย้อนสอนเพื่อเอาความสะดวกสบายของตัวเอง
ผมทำไป ผมคำนึงถึง
นี่ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเลยนะฮะ ค่ะ
ไลน์ที่หน้าจอด้วยเพจไทยรัฐนิวโชว์ด้วย ค่ะ
ถ้าไม่นับเรื่องลิเวอร์พูลแมนยูก็เรื่องนี้นี่แหละ ค่ะ
บางคนบอกว่าแม่ฝั่งทางรถก็น่าจะหลบบ้าง
บางคนก็บอกว่ากู้ภัยก็ จำเป็นขนาดนั้นเหรอต้องสวนเลนมาอะไรอย่างนี้
หรือแต่งกาย อ่าเป็นชุดกู้ภัยหรือเปล่า ค่ะ เออไม่เรียบร้อยหรือเปล่าหรือยังไง
แต่ในมุมของเขาเขาอาจจะรีบก็ได้ใช่ไหม
ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับพันธมตเอกพรทวีสมวง
ไกลเกลี่ยกับทั้งสองฝ่ายนะฮะแต่ว่าทั้งสองฝ่ายเขาขอไม่ให้บันทึกภาพ
กับการสอนอโชคชัย ท่านบอกว่าผลการตกลงเจรจาฝ่ายไกล่เกลี่ยกันเนี่ยต่างฝ่ายต่างบอกว่าก็เข้าใจกันละถือว่าเป็นความเข้าใจผิด

แต่ความจริงแล้วตอนนั้นเนี่ยคนเจ็บเขานอนอยู่ริมทางเท้า

เพราะคนเจ็บอยู่ตรงนั้นไงที่เขามีการเข็นมอเตอร์ไซค์เข้ามานี่ไง
เห็นไหมที่เขาที่กู้ภัยเขาบอกเห็นไหมเนี่ยเขาก็วินจอยอแถวนี้เนี่ย
เขาก็หลบให้เขามาช่วยกันเข็นรถเข็นรถหลบอะไรพวกนี้เนี่ย
คนเจ็บเขานอนอยู่ตรงนี้เขาถึงจำเป็นต้องมาตรงนี้
เขาบอกมาตรงนี้ปุ๊บก็รับได้เลยไง
จะได้ไม่ต้องแบบไปวนไป วกกลับมา
ซึ่งรถเก๋งที่มีกล้องหน้ารถบอกว่า
มองไม่เห็นคิดว่าคนเจ็บอยู่ในปั๊ม ค่ะ
แล้วจะสวนเลนมาอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะ
ก็เลยมีการเข้าใจผิดอารมณ์ร้อนใส่กัน
ก็ปรับความเข้าใจกันแล้วทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ว่าให้ใจเย็นกันหรือแม้กระทั่งคนกลางที่ดูอยู่
ก็ฝากเตือนมาบอกบางทีเกิดเขาเอาผิดขึ้นมา

ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้แน่ชัดก่อนประมาณอย่างนั้น